คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวของความรักนิรันดร์ที่ลูกหลานออกมาบอกเล่าให้ฟังอะค่ะคุณทวดสองท่านที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอายุเก้าสิบสองปีทั้งคู่นะคะคุณทวดสองท่านนี้อยู่ด้วยกันมาหกสิบห้าปีพี่อุ๋ย มีลูกด้วยกันห้าคน ครับ โอ้โห
อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลูกหลานก็จัดพิธีศพให้ คุณทวดชิดค่ะ และคุณทวดพัดคุณทวดชิดคือฝ่ายชายนะคะคุณทวดพัด
คือฝ่ายหญิงนะคะวางลงไว้ข้างกัน
เสียชีวิตในวัยเก้าสิบสองปีเท่ากัน
คือลูกหลานเสียใจต่อการจักรไป
แต่เรื่องราวที่ลูกหลานมาบอกเล่าต่อต่อกันเนี่ยค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ทำให้คนอมยิ้ม
เพราะคือเรื่องความรักนิรันดิ์นะคะ
นางอารีลูกสะพ้ายและลูกหลานเป็นคนเล่านะคะ
บอกว่าทวดชิดเนี่ยแกเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ทำงานเพื่อสังคมมาสี่สิบกว่าปี
แล้วก็ลูกหลานก็สืบทอด
เป็นหมอยาสมุนไพรมีอาชีพเกษตรกรด้วย
คุณทวดทั้งคู่อยู่กินกันมาหกสิบห้าปี
มีลูกห้าคนทั่วชิดแกแข็งแรงนะ

เดินไปไหนมาไหนได้หุงข้าวปลูกผักเอง
แต่แกเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ยี่สิบสอง วันด้วยโรคชรา
เสียชีวิตสิบเก้าพฤษภาคมตอนตีสี่ครึ่ง
ลูกหลานนำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ต่อมาทวดพัฒน์ค่ะฝ่ายหญิงอะนะคะ

ท่านก็ป่วยติดเตียงแล้วก็เสียชีวิตในวันถัดมา

แต่เวลาเดียวกันเลยนะพี่อุ๋ยคือสองวันห่างกันวันเดียวใช่ไหมคะ

โดยที่ไม่รู้นะว่าว่าคู่ชีวิตของแกเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้วันหนึ่ง

คลองรักกันมายาวนานไม่เคยทะเลาะกัน

หยอกล้อกันบ้างอะไรบ้างอบอ้อมอารีนึกถึงกันเสมอ
คือลูกหลานบอกว่า คุณทวดทั้งคู่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานมากอะค่ะ

แต่สุดท้ายเนี่ยเวลาไล่เลี่ยกันเลย
ลูกหลานก็เขียนคำอะไรให้กับคุณทวดทั้งสองท่านนะครับ
บอกว่าตลอดการใช้ชีวิตนะปู่ไม่เคยทำร้ายย่าเลย
นี่คุณปู่ทวดกับคุณย่าทวด
สอนให้ลูกหลานเติบโตเป็นคนดีแม้ไม่มีใครนับถือเกรงใจ
แต่ไม่มีคนเกลียดแน่นอนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานรุ่นหลัง
แล้วเชื่อว่าที่ทั้งคู่เสียชีวิตพร้อมกันเนี่ยใกล้กันเลยเนี่ย
เพราะชวนกันไป ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยทวดชิดมักจะพูดหยอกล้อกับทวดพัฒน์เสมอ
บอกถ้าต้องตายจากโลกนี้นะ จะพาไปด้วยกัน
ซึ่งทวดพัฒน์เนี่ยจะบอกว่าไม่ไปอะไรประมาณอย่างนี้
มึงไปตากูไม่ไปภาษาใต้ไงพี่อุ๋ย ภาษาใต้ภาษาใต้
ตากูไม่ไปก็มึงไปสิกูไม่ไปเหมือนแซวกันอะว่าใครจะไปก่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไปก่อนจะมาพาฉันไปด้วยฉันไม่ไปหรอก
ไปคนเดียวเถอะอะไรอย่างนี้แล้วก็หัวเราะกัน
วันที่ทวดชิดสิ้นลมไม่มีใครกล้าบอกทวดพัฒน์นะฮะ
แล้วก่อนทวดพัดนะคุณย่าทวดเนี่ยจะสิ้นลมเนี่ย
ลูกสาวที่เฝ้าอยู่เนี่ยบอก ได้ยินเสียงคล้ายเหมือนมีคนเคาะหน้าต่างนะ
พอเคาะหน้าต่างแล้วนี่ฮะคือคุณย่าทวดแกตามไปเลยฮะ
ที่ว่าเขามาเคาะนะพี่ซึ่งนอนคนละบ้านกับที่แม่อยู่นะ
ก็มีรางสังหรณ์เหมือนกันตื่นมาเวลานั้นเวลาที่ พี่สาวได้ยินเสียงเคาะหน้าต่างที่แม่นอน
เพราะมันติดกับหน้าต่างค่ะ แล้วตอนที่ว่าช่วงที่แม่เขาอยู่ที่บ้านพี่สาว เขาจะถามถึงพ่อตลอด ชิดไปไหน จิตของเขาจิตส่งมาแน่นอน
จะไม่ต้องอับพอหวาหน้ามาก่อนพอเคยแรงมาตอนนี้เลย ต้องช่วยเหลือสังคม
คำถามว่าทำไมคุณปู่ทวดคุณย่าทวดแข็งแรงเหลือเกินอายุยืนถึงเก้าสิบสองปี ลูกหลานบอกว่าชอบทานพวกผักสวนครัว อ่าปลูกผัก กินเองอะไรประมาณอย่างนี้ จำไปใช้กันบ้างก็ได้นะฮะ ค่ะ อื ม ค่ะ อืม